กลับมาในช่วงนี้ สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
พาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าในอีกด้านหนึ่งของคดีคุณแตงโมนะคะ
แง่ของคุณเต้มงคลกิจซึ่งก็ยังเป็นคนที่เสาะหาหลักฐานอย่างต่อเนื่อง
แล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันที่คุณเต้มงคลกิจเนี่ยมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับนักข่าวเลยนะคะ
พร้อมกับหลักฐานซึ่งคุณเต้บอกว่าเป็นนาทีที่คุณแตงโมเนี่ยว่ายน้ำเข้าหาฝั่งพยายามจะเอาชีวิตรอดค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดตรงเขื่อนกั้นน้ำติดกับกฟผบางกรวย เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
นะคะเนี่ยเราจะเห็นอยู่ข้างบนเวลา๒๑นาฬิกา๔๑นาทีเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามีวัตถุบางอย่างผุบโผล่นี่ค่ะมันจะเห็นเป็นจุดไกลก่อนนะคะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วหลังจากนั้นถ้าเราดูมาเรื่อยเนี่ยตามที่สสเต้แถลงเนี่ยเวลา๒๑นาฬิกา๔๔นาทีจะเห็นวัตถุตรงนี้ชัดขึ้นแล้วช่วงเวลานี้ค่ะ๒๑นาฬิกา๕๓นาทีมีเรือหาปลาที่อยู่ตรงนั้นกำลัง
พายเรือเข้าไปในวัตถุชิ้นนั้นนะคะไปได้สักพักนึงก็พายออกมาไม่ได้หยิบไม่ได้ช่วยหรือไม่ได้อะไรเลยแล้วก็พายออกมาจากจุดนั้นแต่ภาพตรงจุดจุดนั้นเนี่ยจะเห็นคุณเต้บอกว่าเหมือนลักษณะเหมือนมีการมันตะกายน้ำอ่ะเหมือนลักษณะเหมือนตะกายน้ำอยู่นะคะเวลา๒๑นาฬิกา๕๗นาทีวัตถุนั้นไหว้ใกล้ถึงฝั่งแล้วแต่ก็จมหายไปนี่คือหลักฐานที่วันนี้สส
เนี่ยเอามาแถลงแล้วเปิดเปิดคลิปยาว ยี่สิบสอง นาทีให้กับนักข่าวดูนะคะ แล้วคุณเต้บอกว่า เดิมเนี่ยได้คลิปนี้มาแต่ไม่ได้สนใจเพราะว่าไปสนใจจุดอื่นกระทั่งกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งถึงเห็นความผิดปกตินะคะซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่พลิกคดีได้เพราะว่าเอ่อเวลาในคลิปเนี่ยเป็นเวลาที่เกิดขึ้นก่อน ยี่สิบสองนาฬิกาก่อนที่จะมีภาพทางด้านซ้ายคือภาพ
๖นาทีนะคะก็เป็นเรื่องแปลกแล้วต้องไปหาความจริงต่อไปสตแต้บอกว่าหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี้เชื่อว่าอาจจะทำให้ข้อเท็จจริงของคดีเปลี่ยนจุดตกเรือเปลี่ยนไปจากเดิมแต่ทั้งนี้ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดีที่จะสอบสวนขยายผลและเขาตั้งข้อสังเกตว่าสันนิษฐานนะคะว่าคุณแตง

สีขาวตัวที่คุณแตงโมสวมในวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะซึ่งน่าจะอยู่
แถวแถวริมตลิ่ง ก็คาดว่าจะเริ่มดำน้ำกันตั้งแต่ แปด นาฬิกานะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่พายเรือไปตรงจุดดำตรงนั้น
ก็จะต้องติดตามหามาดูด้วยว่าเขาพายไปแล้วเขาเห็นอะไร
ก็จะคลี่คลายปริศนาตรงนี้ได้เนี่ยค่ะคือเห็นภาพคนพายเรือไป
ตรงจุดดำตรงนั้นสักพักนึงแล้วก็พายออกมาแล้วก็พายกลับเข้ามา
คือในวงกลมสีแดงปริศนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
ไม่ใช่คุณแตงโมถ้าตกจากกลางแม่น้ำแล้วไหว้มาถึงตรงนี้

ใช่ค่ะคุณเต้บอกว่ามันมีลักษณะเหมือนกับการโผล่มีน้ำกระจาย
ลักษณะเหมือนกับไหว้อะนะคะแต่ก็น่าแปลกใจตรงที่ว่า
แล้วเรือหาปลาไปถึงตรงนั้นแล้วนะคะเหมือนกับอยู่ในระยะที่เห็นแล้วด้วย
แล้วพายออกมาไม่ได้มีการช่วยหรือว่าไม่ได้มีอะไรกัน
แล้วก็พายออกมาแล้วอันนี้ก็ไหว้ต่อ
คือไอ้จุดนี้มันอยู่ตั้งแต่กลางแม่น้ำนะคะแล้วค่อยใกล้เข้ามาเรื่อย
นี่ค่ะถ้าใครได้ติดตามการแถลงของคุณเต้ในวันนี้
เขาก็จะไล่ให้ดูเลยเนี่ยค่ะ
เรือหาปลาท่านนี้ถ้าดูไทยรัฐทีวีอยู่นะฮะ
ยังไงท่านก็ไปแสดงความบริสุทธิ์กับตำรวจหน่อย

มันเป็นปริศนาอยู่ว่าสิ่งที่เขาพายเข้าไป

แล้วเขาก็จะเป็นคนที่รู้ว่าจุดนั้นน่ะคืออะไร
เพราะว่าแล้วหลังจากนั้นเขาพายกลับมานะคะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านแถวนั้นที่ไปหาปลากันเป็นประจำนะคะ